ไม่ใช่ฉากในภาพยนตร์แต่ว่าเป็นเหตุการณ์จริงนะฮะ
ตำรวจขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่านุ่มคนหนึ่ง

รีดรีดรีด
นี่นี่
นี่ครับเป็นคลิปเต็มสักประมาณสองนาที
นี่เขาพาขี่รอบเมืองจริงเป็นวิธีการพาเที่ยวแบบใหม่หรือเปล่า

เมื่อสักครู่ที่เห็นเขามีจังหวะที่เขาโยนของบางอย่างเข้าป่าไปนะ
ตำรวจก็ขับตามให้รถล้างอย่างนี้ฮะให้หลบก็ไม่หลบยังไงก็ไม่จอดสักที
โพสต์เอาไว้จากกล้องหน้าหมวกที่หมวกนะฮะ
เหตุเกิดเมื่อวานตอนสักประมาณบ่ายสองเนี่ย
ขับจากข้างนอกวนเข้าไปกลางตลาดเลยครับ
ตำรวจก็แจ้งบอกว่าเนี่ยมีคนต้องสงสัยหนีการตรวจค้น
ผู้ต้องสงสัยก็เร่งเครื่องหนีไม่คิดชีวิต
ตำรวจเองก็บิดไล่ตามก็ทันก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
จี้กันมาเห็นเลยจี้จนเข้าไปในตลาดไปในชุมชนเลย
ขับย้อนสอนบ้างอะไรบ้างสวนเข้าไปในถนนบ้าง
ตำรวจต้องตะโกนบอกให้คันอื่นหลบไปหน่อยฮะ
ไล่ลากกันไปค่อนข้างจะไกลนะคุณผู้ชมตั้งแต่ถนนในหมู่บ้าน
ในซอยออกถนนใหญ่เลี้ยวเข้าตลาด
ถนนในตลาดดูเอาละกันคนร้ายก็ยังขับเบียดไปเบียดมาแบบนี้

จะถึงไหนอ่าเนี่ยจับจับจับไม่ได้นะฮะ
ดูตามคลิปเนี่ยท่าทางคนร้ายจะขับวนอยู่สักสองสามรอบ
คุณผู้ชมแต่ตำรวจยังคงไล่ล่าไม่ลดละ
ว่าขำก็ขำแต่ว่าคุณตำรวจพยายามอย่างมาก
ขับไล่วิ่งไล่กระโดดตามจนถึงวินาทีสุดท้าย

คือแม่ค้าแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าก็ตกใจ

คือส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วยไง

ตำรวจวิ่งไม่หยุดเลยเหมือนกันนะ

จับเลยคนนี้จับเลย จับจับ

จับ จับ

คุณผู้ชมบอกโอ้โหหนังบูหรือเปล่า

ถ้าไม่ได้คนเสื้อน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้

คือเขายืนพร้อมกับมีการถือมีดขู่ไม่ให้หนี

ถ้าเกิดไม่ได้คนเมื่อกี้นะฮะเมื่อตำรวจ

แล้วก็ตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดปกติ

จังหวะหนึ่งเขาโยนของบางอย่างเข้าป่าไป

หนีทำไมหนุ่มคนนี้ก็บอกว่า

ทั้งนี้จากการสอบถามสอบไปสอบมา
ความว่าเขาพกใบกระท่อมติดตัวมา

มีการโยนทิ้งคุณผู้ชมสังเกตดี
ระหว่างทางก็เลยโยนทิ้งไป
แล้วกลัวโดนจับก็เลยขับหนีเนี่ยฮะ

มีแบบนี้ระวังโดนจับนะฮะ